กลับมาในช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องราวแปลกๆกันหน่อยไปดูสัตว์แปลก
แต่อย่างใดนะครับเป็นข่าวมาก็ประมาณสัปดาห์ที่ผ่านมานี่แหละ
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่าลวดลายของมันนี่สวยงามขนาดไหนนะครับที่จังหวัดกรสินครับ
ตัวนี้เหรอคะอ๋อ เดี๋ยวผมต้องดูก่อนว่าตัวไหน
ตัวนี้นี่เห็นไหมแดงขาวน้ำเงินขาวแดงเลย
เป็นปลากัดลายทงชาติเขาบอกว่าโด่งดังมากในโลกออนไลน์ในตอนนี้นะครับ
เขาบอกว่าสีสันนี่สุดยอดเลยแล้วก็ที่สุดยอดไปกว่านั้นก็คือ
ราคาประมูล สูงถึง ห้าหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะ ครับตอนนี้ เนี่ย ค่ะ โอ้โฮ
หลังจากที่เปิดประมูลผ่านโลกออนไลน์จนเป็นที่ฮือฮามาแล้วนะครับ
เจ้าปลากัดตัวที่ว่านะครับเป็นของนายขเชนวรชัยอายุสี่สิบปี
อยู่ที่บ้านพักหมู่ สิบสอง ตำบลบัวขาว อำเภอกุชินารายนะครับ
นายคเชนบอกว่าปลากัดที่เลี้ยงไว้ชื่อว่าไตรงนะครับเป็นปลากัดสายพันธุ์ฮาฟมูน

โตกว่านี้เด็กขนาดนี้ยังอายุเท่านี้

คือเขาบอกว่ามีหลายตัวแต่ละตัวสีสันจะไม่เหมือนกัน
แต่ลักษณะของมันก็คือจะคล้ายกับทงชาติไทย
ที่จะมีสามสี

โดยประกัดที่เลี้ยงไว้ก็มีลักษณะสีสันพิเศษแน่นอน
ไม่เหมือนใครเป็นลายทงชาติไทยทั้งลำตัว
เจ้าตัวจึงตัดสินใจลองประมูลดู
แล้วก็โพสต์ผ่านเฟซบุ๊คของตัวเอง
ชื่อภาษาอังกฤษที่ว่าคเชนวรชัย
ตั้งแต่วันที่ หก พฤศจิกายนในราคาเริ่มต้น เก้าสิบเก้า บาท

ภาษาอังกฤษเยี่ยมค่ะ
แล้วก็จนถึงวันที่ แปด พฤศจิกายนเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา
เขาก็ไปเช็คดูว่าราคามันอัพไปเท่าไหร่แล้ว
พบว่ามีการประมูลสูงถึง ห้าหมื่นสามพันห้าร้อย บาท
แล้วก็ได้ทำการปิดประมูลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ไม่คิดว่าจะปลากัดเนี่ยจะสูง
ราคามันจะสูงถึงขนาดนี้ไปลองฟังเสียงแกดูครับ

เดือนครึ่งครับ ใช่ครับ อ๋อสามเดือนครึ่ง
ปลาวัยรุ่น ครับพร้อมผสมพันธุ์ เอาเป็นปลาวัยรุ่นเขาเรียกเป็นปลาวัยรุ่นนะ
ได้แล้วครับ เป็นพ่อพันธุ์นะครับ ได้ครับ เสียดายไหมครับ
เสียดายไหม ก็ ก็ไม่ค่อยเสียดายเท่าไหร่ครับ
เพราะว่าคนที่ได้ไปเขาก็จะเอาไปต่อยอด

พี่ก็ไม่น่าเสียดายหรอกเพราะพี่แกเลี้ยงไว้เยอะ

ก็หายากเหมือนกันนะที่จะออกมาแล้วเป็นแบบนี้นะคะ
ใช่ครับเพราะว่าเจ้าไตรงเนี่ย
ถือว่ามีคุณค่าสำหรับ งานภาพประกัดลายทรงชาติไทยนะครับ
คนทั่วไปเนี่ยมองเห็นถึงความสามารถไง
ความสามารถอะไรก็คือการบรีดสายพันธุ์
หรือว่าเรียกอีกอย่างก็คือการพัฒนาสายพันธุ์นั่นเอง
ให้มันมีลวดลายแบบนี้เขามีมานานแล้วล่ะ
คนที่เขาชื่นชอบแล้วก็เลี้ยงประกัดผมว่าน่าจะทราบดี

นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสามารถของคนไทยแหละครับ
แล้วก็เป็นเรื่องของคุณค่าที่มากกว่าตัวเงิน
และคุณค่าของงานศิลปะนะครับ
เรียกได้ว่าต้องใช้ใจประเมินเลยทีเดียว
สำหรับราคาแบบนี้ ห้าหมื่นสามพันห้าร้อย บาทต่อ หนึ่ง ตัวนะ
โอ้โหเป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งค่ะ
เขาบอกว่าจริงแล้วราคาที่สูงขนาดนี้
มันประเมินค่าไม่ได้จริงนะ
บางคนเขาบอกว่ามันแพงไปหรือเปล่า
แต่ว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยมันอยู่ที่ใจ
ถูกต้อง อยู่ที่ใจอย่างเดียวไม่พอ อืมนะคะ

กระเป๋า เงินในกระเป๋าด้วยต้องถึง
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวพาไปอีกหนึ่งจังหวัดนะคะ
ไปดูผู้กำกับที่สถานีตำรวจภูทรโนนไทยค่ะ
ที่จังหวัดนครราชศรีมานะคะ
เขาเปิดฟาร์มเลี้ยงแพ้อยู่ในโรงพักเลย
แต่ที่สำคัญค่ะเป็นการสร้างรายได้ให้กับชาวบ้าน
แล้วก็ตำรวจแถวนั้นที่สนใจด้วยค่ะ
สถานีตำรวจภูทรนนไทยแห่งนี้นี่แหละค่ะ
คุณผู้ชมค่ะบริเวณข้างๆนะคะที่ทำการสายตรวจ
ตำบลบ้านถนนโพอำเภอนนไทยจังหวัดนครราชศรีมาแห่งนี้
คือฟาร์มเลี้ยงแพะของโรงพักค่ะ

เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับข้าราชการตำรวจ
รวมถึงประชาชนทั่วไปที่สนใจได้ศึกษาดูงานกันด้วยนะคะ

ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรนนทไทยเปิดเผยว่า
ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งที่นี่
เคยรับราชการอยู่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
จึงมีความรู้เรื่องของการเลี้ยงแพะนั่นเอง
เพราะว่าประชาชนในพื้นที่ภาคใต้

ก็เห็นว่ามีต้นกระถิ่นที่เกิดตามธรรมชาติเป็นจำนวนมาก
ซึ่งมันสามารถนำมาเป็นอาหารเลี้ยงแพ้ได้นั่นเอง
แล้วก็ช่วยลดต้นทุนค่าอาหารได้มากเลยค่ะ

ถูกต้องแล้วก็เลยคิดที่จะให้ผู้ใต้บังคับบัญชา

เพื่อเป็นการสร้างรายได้เพิ่มเติมให้กับครอบครัวด้วยนะคะ

ก็กลัวว่าลูกน้องจะไม่เชื่อ
เพราะฉะนั้นจึงต้องลงมือทำด้วยตัวเองให้เห็นก่อน
เลี้ยงให้เห็นมาเลยว่าเลี้ยงแบบไหนทำยังไง
แล้วสร้างรายได้ได้จริงหรือเปล่า
โดยมีการเริ่มต้นตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา

มีแพะรวมแล้วเนี่ยเกือบหนึ่งร้อยตัวแล้วค่ะ
ขณะนี้ก็เลยมีตำรวจแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ
ที่เห็นตัวอย่างไปทำฟาร์มเลี้ยงแพ้เอง

ถูกต้องแล้วนะคะและมีแพะที่เลี้ยงอยู่ในเครือข่าย
รวมกันกว่า สองร้อย ตัวค่ะตอนนี้ทั้งหมดนะคะ
ซึ่งการเลี้ยงแพ้เป็นการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนเร็ว
เลี้ยงง่ายขยายพันธุ์เร็วแล้วก็ได้ราคาดีด้วย

เพราะว่าจะมีพ่อค้ามารับซื้อถึงที่
เพื่อส่งออกอย่างต่างประเทศเลยทีเดียวนะคะ
ซึ่งก็จะมีประเทศที่นิยมก็คือประเทศเวียดนามลาวแล้วก็จีน
โดยจะชั่งทั้งตัวเลยเขาชั่งน้ำหนักเป็นตัวนะคะ
ในราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ บาท

นี่กิโลกรัมละนะคะแล้วชั่งทั้งตัวเลย
ตัวหนึ่งจะมีน้ำหนักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลกรัมค่ะ
โอ้โหก็บวกลบคูณหารกันเลย ดูแล้วกัน เออ คูณหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้า สิบเข้าไปเลยนะคะ
หากท่านใดสนใจเลี้ยงแพ้สามารถเดินทางมาศึกษาดูงาน
หรือว่าติดต่อประสานงานมาได้ที่สถานีตำรวจภูธรโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาค่ะ

ใช่แล้วเขาบอกว่าถ้าเราจะทำอะไรให้คนอื่นดูเป็นตัวอย่าง

ถูกต้องแล้วมีความเชื่อมั่นและที่สำคัญสร้างรายได้เสริมเป็นอย่างดีเลย
แล้วก็ไม่ได้ลงทุนลงแรงอะไรมากเลยนะ
พื้นที่มีอยู่แล้วก็ใช้พื้นที่ว่างให้เป็นประโยชน์เท่านั้นเอง

จะพาไปเที่ยวเรียกว่าไปดูทะเลหมอกรับอรุณกันหน่อยนะครับ

นั่นน่ะสิเพราะฉะนั้นไปสองจังหวัดนี้ที่จังหวัดตากและจังหวัดน้องคายครับ
โอ้โหเปิดมาก็สวยเลย
น้องใบตองวางแผนไปไหนหน้าหนาวนี้
วางแผนว่าจะ รักษา ตัวเองให้หายป่วยก่อนค่ะ อยู่ออฟฟิศ
แพลตว่าจะอยู่ออฟฟิศและทำงานอย่างเต็มที่

อะไรครับนี่ครับทะเลหมอกท่ามกลางขุนเขานี้นะครับ
ก็สามารถพบเห็นได้ในช่วงเช้า
บริเวณขุนเขาพวริมถนนสายตากแม่สอดนะครับ
ห่างจากตัวเมืองแม่สอดจังหวัดตากเพียงสิบเจ็ดกิโลเมตร
พื้นที่แห่งนี้นะครับอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติน้ำตกพาเจริญ
ซึ่งทางอุทยานเตรียมพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวในอนาคตนะครับ
ขณะเดียวกันในช่วงนี้ครับสภาพอากาศในจังหวัดตากนะครับ
เริ่มจะหนาวเย็นโดยอุณหภูมิเนี่ยลดลงต่อเนื่องเลยนะครับ
อย่างที่ดอยมูเซอร์เมื่อต้นสัปดาห์นะครับ
ก็อุณหภูมิจะอยู่ที่ สิบห้าจุดเจ็ด องศาเซลเซียส หนาวนะ โอ เริ่มที่จะ
หนาวแล้วนะคะ ส่วนพื้นที่อำเภออุ้มผางและแม่สอดเนี่ยอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ องศาเซลเซียสครับ อืม
ส่วนอีกจุดหนึ่งเขาบอกว่าไม่ต่างจากที่ อำเภอสังที่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะครับ
เรียกได้ว่าบรรยากาศไม่ต่างกันเลยกับเมื่อสักครู่เพราะว่าสภาพอากาศที่หนาวเย็นครับ
ซึ่งอุณหภูมิต่ำสุดนะครับวัดได้ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสครับ
ทำให้เกิดหมอกหนาบริเวณทางขึ้นวัดผาตากเสื้อตำบลผาตั้ง
เป็นจุดชมวิวแห่งใหม่ด้วยนะคะ
มีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวชมทะเลหมอกบริเวณนี้เยอะมากเลย
เวลาเดินเที่ยวชมก็ตุ้มต่อมเล็กน้อย
เพราะเวลาก้มลงมองลงไปเนี่ยมันเป็นกระจก
คนที่กลัวความสูงก็อาจจะต้องมองด้านหน้าอย่างเดียวนะคะ
อย่าไปมองข้างล่างมีขาสั่นกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โหที่เห็นอยู่เนี่ยพื้นเป็นกระจกใส
เห็นเป็นทะเลหมอกสีขาวนวลตาปกคลุมเหนือแม่น้ำโขง

มองไปเหมือนเป็นก้อนเมฆหมดเลยนะคะ
ไม่รู้เลยว่าเป็นข้างหน้าเป็นแม่น้ำโขง
มองไม่เห็นเลยนะ ในช่วงเช้าครับจะมีประชาชน ไม่เห็นเลย
และนักท่องเที่ยวทยอยเดินทางเข้ามาชมความงดงามของทะเลหมอกนะครับ
ที่สามารถมองเห็นได้แต่รุ่งเช้าไปจนถึงช่วงสายเวลาประมาณเก้าโมงเช้า
นอกจากความงดงามตามธรรมชาติแล้ว
ท่องเที่ยวยังมีโอกาสได้เห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านได้ตลอดทั้งวันอีกด้วยนะครับ อืม

ปีนี้เนี่ยจุดชมวิวทะเลหมอกในประเทศไทยของเราก็มีหลายสถานที่เหมือนกันนะคะ

เพราะว่าช่วงนี้อุณหภูมิก็เริ่มที่จะลด
ช่วงนี้เชียงใหม่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าท่องเที่ยวเช่นเดียวกันนะคะ
เดี๋ยวแนะนำอีกหนึ่งสถานที่ที่อำเภอแม่ริมค่ะเพราะว่าที่นี่เขามีการจัดกิจกรรมเขาเรียกว่าฟอร์มูล่ามง
คนเยอะขนาดที่ว่าต้องต่อแถวเลยอยากรู้ไหมเป็นยังไงติดตามกันค่ะ
นี่ยังไม่ใช่ฟอร์มูล่านะ อันนี้ต้องขับรถขึ้น
เกี่ยวอันนี้บนถนนห้ามแข่งรถกัน
บรรยากาศการท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่ก็นี่แหละค่ะอย่างที่เห็นภาพเป็นไปด้วยความคึกคักนะคะ
รถนี่ก็ขึ้นดอยกันเยอะมากเลย โดยที่บ้านม้งหนองหอยเก่าอำเภอแม่ริม
นอกจากนักท่องเที่ยวจะเดินทางไปสัมผัสกับไอหมอกแล้วก็ลมหนาวแบบนี้แล้วนะคะ
ยังพากันเข้าคิวเพื่อซื้อตั๋วเล่นล้อเลื่อนไม้นี่ เขาเรียกว่าล้อเลื่อนไม้หรือฟอร์มูล่ามงนั่นเอง นี่ โอ้โห
ซึ่งก็จะมีการคิดค่าบริการในราคารอบละ ห้าสิบ บาทสำหรับล้อเลื่อนหนึ่งที่นั่งนะคะ

เพื่อพัฒนาความเป็นอยู่ของชาวบ้านนั่นเองนะคะ
ทีมงานผู้ดูแลล้อเลื่อนไม้เขาบอกว่า
แม้จะผลิตมาจากไม้แต่ล้อเลื่อนมีระบบที่ปลอดภัยนะคะ
เบรกที่บังคับจากคันโยกค่ะ
แล้วก็การบังคับทิศทางด้วยการใช้เท้าเหยียบ
นักท่องเที่ยวสามารถควบคุมทิศทาง
และความเร็วได้เพื่อป้องกันอุบัติเหตุนั่น
เอง โดยจะได้รับคำ แนะนำ โอ้โฮเห็น แบบนี้เนี่ย
การขับขี่อย่างปลอดภัยจากทีมงานด้วย

คือถ้าชาวโม้งเขาเนี่ยเขาจะชำนาญอยู่แล้วล่ะ
ถูกต้อง แล้วผมเคยเห็นเขาแข่งขันกันแบบจริงจังเลยนะ
ถูกต้องใช่ เร็วมากด้วย
แต่ก็ต้องมีการเตรียมความพร้อม
หรือว่าต้องได้รับคำแนะนำจากการขับขี่อย่างปลอดภัยจากทีมงาน
ก็คือมันก็จะไม่ต่างจากการเล่นเครื่องเล่นแนวผจญภัยอื่นนะคะ

ใช้ความเร็วด้วยความไม่ประมาทเอาแบบนี้ละกัน

มันไหลตามที่ลาดเอียงลงมาแบบนี้ไง

คือเห็นจากในภาพนักท่องเที่ยวเขาเล่นกันอาจจะ

แต่ถ้าคนที่เขาถนัดอยู่แล้วอย่างชาวมงค์เนี่ย
เขาจะมีวิธีแบบ ฟิวเลย

ใครที่มีโอกาสไปที่แม่ริมก็อย่าลืมแล้วกัน

ที่จัดขึ้นรายได้ก็จะพัฒนาชุมชนต่อไปด้วย
เมื่อสักครู่เห็นคุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกว่า

ใช่ดิฉันไม่เคยเห็นเลยนะบอกตรง
เกิดมาอายุเท่านี้ยังไม่เคยเห็นทะเลหมอก

เดี๋ยวจะหาโอกาสไปชมด้วยตาของตัวเองเหมือนกัน

หากใครไม่มีโอกาสก็เปิดตลอดข่าวของเรา
มีบรรยากาศแบบนี้มาให้ติดตามรับชมนะครับอา

ช่วงหน้าใครที่เริ่มหิวแล้วพลาดไม่ได้ครับ